เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ได้เวลาถึงสัปดาห์แห่งการลุ้นแล้ว
เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดค่ะใช่ค่ะ

เดี๋ยวหลายคนก็จะเนี่ยมาบอกดิฉันว่าอาชีพเสริมรับหาเลขด่งเลขเด็ดให้อะไรต่างๆไม่ต้อง
ไม่ต้องเรามีเรื่องราวของความเชื่อแปลกมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
อยู่อีสานกันไปหลายภาคหลายจังหวัดกันแล้วขึ้นเหนือ
ไปพะเยาคุณพะเยาคุณน่ะเค้าบอกว่าเค้าเจอต้นกล้วยแปลก
ใช่แต่ที่นี่ค่ะ
ที่ผมหมายถึงว่าเป็นปีเดือนอะไรอย่างนั้นเหรอ?

ปลีกล้วยเนี่ยออกมาสองปลีเนี่ยคุณ

ไปบอกบ้านก่อนนะว่าไปที่บ้านไหนอะไรยังไงเนาะ
ไปกันที่บ้านเลขที่สามห้านะคะ

บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่เจ็ดตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
บ้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอต้นกล้วยประหลาดเกิดขึ้น
แล้วก็เลยพาเดินลัดเลาะไปดูที่สวนหลังบ้านนะคะ

ลักษณะคือก็เหมือนต้นกล้วยทั่วไปนะคุณผู้ชมลองดูนะ
แต่ที่แปลกอย่างที่บอกก็คือมีสองปลี
มีปลีกล้วยสองปลีออกมาในเครือเดียวกัน
ปกติมันจะมาแค่ปลี เดียว ปลี เดียวใช่ค่ะ
ทำให้ลักษณะคล้ายแบบอะไรอะห้อยลงมา
ย้อยต่ำลงมาแบบนี้คุณดูนะไม่รู้ว่าคล้ายอะไรเหมือนกันนะ
มาเป็นคู่เออใช่มาเป็นคู่ค่ะ
แต่มันก็สร้างความแปลกตาแปลกใจให้กับคนที่เห็นไง
เพราะปกติแล้วปลูกกล้วยมาก็นานก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะ
คุณอนันต์สมควรเป็นคนที่พบเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ปลูกกล้วยพวกนี้นานมากแล้วนะหลายต่อหลายปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีอะไรผิดปกติ
ก็ออกปลีเหมือนเดิมเป็นประจำเลย
แต่ครั้งนี้มาสังเกตเห็นว่าเฮ้ย
กล้วยต้นนี้ออกปลีที่มีลักษณะแตกต่างจากต้นอื่น
แล้วก็ที่เคยเห็นทั่วไปก็คือมีสองปลี
แล้วก็กล้วยแฝดออกมาซ้อนติดกัน
ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันแปลกหูแปลกตานะ
เพราะตั้งแต่ปลูกกล้วยมาเนี่ยก็ไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
หลังจากชาวบ้านแถวนั้นทราบข่าว
โอ้โห กล้วยแทบหมด
พาแห่กันมาดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยมากันมุงดูกันเขาเชื่อกันว่ากล้วยอะไรที่มันแบบนี้ลักษณะแปลกแบบนี้จะเป็นกล้วยที่ให้โชคให้ลาบกับคนในหมู่บ้านแน่นอน
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคุณผู้ชมเขาบอกแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามเราก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ไหมบางคนเขามีความเชื่อว่ามันแปลกอะมันต้องเป็นกล้วยที่มาให้โชคให้ลาบแน่นอน
อย่างว่านะเราอ่านเรื่องปลีกล้วยกล้วยที่มันแทงเครือออกมาหลายต่อหลายจังหวัดหลายต่อ
แทงกลางลำต้นบ้าง
จนทุกวันนี้ผมเห็นบางทีผมไม่รู้สึกแปลกแล้ว
ตอนนี้ไม่แปลกแต่ไอ้สองปลีอย่างนี้แปลกอยู่ยังไม่ค่อยเห็น
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกแบบนี้นะน้องใบตองนะ ว่า
ปลีกล้วยเนี่ยมันยังมาเป็นคู่แล้วทำไมหนูถึงยังโดดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ล่ะจ๊ะ

ตายเลย ไปพักทำใจกันแป๊บนึงเดี๋ยวเผื่อกลับมาจะมีคู่อะไรกันไปยังไงนะคะ